นักโทษเชียงรายสามรายฮะแหกเรือนจำเมื่อคืนห้าทุ่มที่ผ่านมา
พริกเมืองล่ากันอยู่ฮะห้าวเหลือเกินตอนนี้
นักโทษเชียงรายแต่จะบอกว่าแหกเรือนจำจะไม่ให้เกียรติเรือนจำเกินไป
จริงแล้วสามรายนี้อยู่ในช่วงของการกักตัวสิบสี่วัน
แปลว่าอยู่ชั้นนอกยังเข้าชั้นในไม่ได้ถ้าอยู่ชั้นในออกไม่ได้หรอก
อยู่ชั้นนอกโอกาสที่จะหนีออกมาได้หลายต่อหลายครั้งเกิดกรณีแบบนี้แล้ว
รายรวดก็คือคำปันใจแก้วนพรัชจอมเมืองกาศนพดลแซ่ลี
รายนี้ต่างกรรมต่างวาระแต่คดีใกล้เคียงกันคือคดียาเสพติดฮะ
สุดท้ายแล้วหนีออกมาได้สามราย
จากเรือนจำชั่วคราวดอยหางตำบลแม่ยาวอำเภอเมือง
จังหวัดเชียงรายเมื่อห้าทุ่มที่ผ่านมาสามรายโดนจับแล้วหนึ่ง
เท่ากับว่าเจ้าหน้าที่ต้องพลิกแผ่นดินล่าตามอีกสองคนให้ได้ในวันนี้ครับ